อันนี้คดีทำร้ายร่างกายเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของอดีตสามีนะคะตามทวงโทรศัพท์อดีตภรรยา
แล้วก็ปรากฏว่ามันลุกลามบานปลายจนจะกลายเป็นทำร้ายร่างกายกัน
เพื่อนของผู้หญิงเนี่ยก็เข้าห้ามก็ถูกทำร้ายร่างกายไปด้วยแถม
ยังถูกขู่ฆ่าด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะจะเห็นรถเข็นอยู่สองร้านเป็นร้านขายหอยทอดผัดไทย
ส่วนข้างเป็นร้านขายกาแฟนะคะร้านขายหอยทอดผัดไทย
ก็เป็นร้านของอดีตภรรยาร้านขายกาแฟก็เพื่อนเธอ
นี่คือคลิปเหตุการณ์ตอนที่อดีตสามีจะเข้าทำร้ายอดีตภรรยา
แต่ว่าเพื่อนของเขาเนี่ยเข้ามาห้ามไว้ ก็เลยทำให้เพื่อนเนี่ยถูกตบหน้าไปสองครั้งแล้ว ครับ
แล้วมีการจะจะกระทืบซ้ำก็เลย เขาบอกเขาเลยต้องป้องกันตัวด้วยการเอาน้ำร้อนสาด แต่ก็ พลาด ที่ชงกาแฟนั่นแหละ แต่พลาดไปโดนตัวเอง นะคะเนี่ยแล้วก็ถูกแยกออกใน ที่สุดโอ้ นี่เอาน้ำ ร้อนที่ชงกาแฟเนี่ยสาดเลยอืมอ๋อ ครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้างบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่ฉะเชิงเซาค่ะ
นกนะคะคือคุณสำเนียงเนี่ยบอกว่าวันนั้นวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนอดีตสามี
แต่คุยโทรศัพท์กันก็ด่าทอกันในนั้นแล้วนะ

ทะเลาะกันตั้งแต่ในนั้นแล้วแล้วท้าบอกมาเอามาเอาที่ร้านมาเอาที่ร้านผัดไทย
นายสายันมาที่ร้านเจอหน้ากันก็ทะเลาะกันอีก
จะเข้ามาทำร้ายนะคะทำให้ธนานันต์เพื่อนที่ขายกาแฟอยู่เนี่ยเข้ามาห้าม
ก็เลยถูกนายสายันทำร้ายแล้วก็ถูกขู่ฆ่า
ป้าสำเนียงก็เลยพาเพื่อนไปแจ้งความที่สพฉะเชิงเศร้า ครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะคุณธนานันเนี่ยนะคะแม่ค้าขายกาแฟ
บอกว่าหลังแจ้งความตำรวจให้ไปตรวจร่างกาย

หนำซ้ำคู่กรณีบอกจะแจ้งความกลับอีกเรียกเงินหนึ่งหมื่นบาท
เพราะว่าเอาน้ำร้อนไปสาดโดนรถเก่งของเขา
เธอบอกว่าจ่ายก็ได้แต่ให้ห้าร้อยแล้วกัน

คุณธนานันต์บอกว่าบ้านในสายาอยู่ไม่ไกลจากบ้านเช่าของเธอ
แต่หลังเกิดเหตุยังไม่เคยเจอนายสายันอีกเลยนะคะ
ส่วนแผลที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็น
โดนน้ำร้อนงอนิ้วไม่ได้นะคะ
แล้วก็เธอบอกหลังจากนี้ไม่ยุ่งแล้วเรื่องนี้ไม่ยุ่งแล้ว
นางสำเนียงเพื่อนเนี่ยก็อยากให้เรื่องนี้จบเหมือนกัน
ขณะที่คู่กรณีคนที่หนึ่งนางสำเนียงคนนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตภรรยาในสายันบอกไม่พูดละ
เรื่องนี้เดี๋ยวลูกรู้เรื่องอยากจะให้เรื่องจบไปนะคะ

กันระหว่างนายสายันกับนางสาวธนานันเนี่ย
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายก็แล้วกันเธอเองก็ไม่ขอยุ่งค่ะ
ไม่ยุ่งนะเรื่องผัวเมียให้เขาเคลียร์กันเองนะฮะ